จากถนนเข้าสารมาดูเหตุการณ์ที่ถนนนิมิตรใหม่กันหน่อยครับ
เกิดอุบัติเหตุครับกระบะคันนี้ขับมาแล้วไปพุ่งชนอัดท้ายรถบรรทุกนะฮะ ค่ะ
คนขับและคนที่นั่งมาด้วยตายคาที่นะครับ
สภาพยับเยินมากเลยอะพี่คิง
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ เข็มไมค์ค้างอยู่ที่ ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณผู้ชมน้องชมพู่

แล้วคือรถบรรทุกคันนี้เขาก็ขับมาเลนซ้ายตามปกตินะฮะ
เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบว่าสาเหตุเพราะอะไรนะครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนสามเลนบริเวณปากซอยถนนนิมิตรใหม่สิบสองครับ
พบว่ามีกระบะคันหนึ่งทะเบียนเชียงรายสภาพหน้ารถนี่ก็พังยับเยินแบบนี้นะฮะ
แล้วไปชนอัดติดอยู่กับท้ายของรถพ่วงสิบแปดล้อ
ที่น่าเศร้าก็คือตายสองในที่เกิดเหตุครับ
นายชานนท์อายุ สามสิบเอ็ด เป็นคนขับ แล้วก็คนที่นั่งมาด้วยนางสาวแจ่มจันทร์อายุ สามสิบหก ครับ
นี่คือสองคนสองร่างที่พบในฝั่งของกระบะนะฮะ ค่ะ
ก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างออกมา
และอย่างที่บอกครับว่าเข็มไมค์ค้างอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับเกือบเกือบตีหนึ่งแล้ว
เห็นไหมเข็มไมค์ที่ค้างอยู่ตรงจุดนี้ ค่ะ
คนขับรถบรรทุกพ่วงเขาบอกว่าเขาขับรถมาจากวังน้อยอายุทยานะครับ
ขับมาเลนซ้ายก็คือค่อยมาเรื่อย
เพราะว่าเลนซ้ายไม่ใช่เลนที่ทำความเร็วนะครับ
ขับมาตามถนนนิมิตรใหม่ขาเข้าจะไปเอาของไปเอาสินค้าแถวลาดกระบัง
ตอนที่ขับมาได้ยินเสียงคล้ายกับยางรถระเบิด
ช่วงท้ายตกใจเหมือนกันเฮ้ยยางรถเราระเบิดหรือเปล่า
จอดรถแล้วลงมาดูปรากฏว่าไม่ใช่ยางรถระเบิด
แต่มีรถมาชนอัดท้ายอย่างจังแบบ นี้ฮะโอ้โฮ
เรื่องต้นครับเชิญตัวคนขับรถบรรทุกพ่วงคันนี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วตำรวจจะไปไล่เช็ควงจรปิดทั้งหมด
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุสยองครั้งนี้อีกครั้ง
แสดงความเสียใจด้วยอย่างสุดซึ้งนะฮะ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกคนหน่อยนะคะ